อืมมันจะเหมาะสมเหรอท่าน

แต่มีพระท่านไปกางเต็นต์

อาตมาอึดอัด เอออะไรครับท่าน

ที่วัดก่อสร้างเสียงดังซะละเกิน
เหรอ ท่านก็เลยต้องมาอยู่ที่ปั๊มเพื่อหนีเสียงดังอย่างนี้เหรอ?

ใครเล่าเรื่องที่ผู้ชายแต่งกายคล้ายพระ
ล้าง รถ อ๋อไม่ใช่ เมื่อวานหลายวันแล้วล่ะ ล้างรถอะ อ๋อ
หลายวันแล้วใช่ไหมไม่ใช่เรื่องเดียวกันใช่ไหม

ตำรวจสพนหานะครับเข้าตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
เขตเทศบาลเมืองหนองหานหลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่า
มีพระรูปหนึ่งนะครับมาอาศัยนอนในเต็นต์ใกล้กับปั๊มน้ำมันนี่แหละ
แล้วมาอาศัยส่งน้ำอยู่ในอยู่ในปั๊มน้ำมันก็คืออาบน้ำนะครับนะครับ
แทนที่จะอยู่วัดตามพระวินัยในช่วงเข้าพรรษา
จากการตรวจสอบพบว่าพระรูปนี้ครับพระภิกษุรูปนี้นะครับ
เดินออกจากห้องน้ำของปั๊มท่านสะพายย่าม
แล้วก็มีถุงหูหิ้วพลาสติกนะใส่ของใช้
ทราบชื่อคือพระวัญชัยอายุสามสิบหกปีมีภูมิลำเนาอยู่สงขลานะ
สงขลาแต่ในใบสุทธิระบุว่าท่านบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพระวัญชัยท่านชี้แจงแบบนี้ฟังท่านหน่อย
บอกว่าโอ้โหที่ไม่อยู่วัดเนี่ยนะที่ไม่อยู่วัด
เพราะอึดอัดกับเรื่องบางอย่าง อีกทั้งวัดน่ะก็มีการก่อสร้างอยู่ อืม
ตลอดเวลาเลยก็เลยจ้างรถสามล้อมาส่งที่อำเภอหนองหาน
ทีแรกจะไปขอจำวัดที่วัดแห่งหนึ่งแต่ท่านเจ้าวาดท่านไม่รับไง
เพราะเป็นช่วงกลางพรรษาก็เลยมาปักหลักกลางเต็นท์
อยู่ที่ตึกสร้างใหม่นี่นี่ข้างปั๊มนี่แหละโยม
มันแม่นอยู่บอกกับการมาอันนอนอยู่จังสิบ่อยู่ในวัดนี่มันเขา
อาจารย์มาอยู่นี่โดดเราไปอยู่อยู่เต้นนี่
แล้วสิอยู่อยู่ต่อไปบ่หรือ
พระวัญชัยท่านยอมรับเรื่องที่หนีออกจากวัดมาเนี่ยมันผิด
แล้ว ถามนิดนะครับท่านนะแล้วแล้วที่ที่ท่านบอกอึดอัดใจอึดอัดใจเรื่องอะไร
มันบอกไม่ได้ บอกไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องไม่ดีอ้าวยิ่งอยากรู้เลยครับคราวนี้
ท่านบอกท่านต้องหนีออกมาเพื่อความอยู่รอดนะ
ขนาดนั้นเลย เออท่านบอกแบบนี้เลย
พนักงานปั๊มเล่าบอกว่าพระรูปนี้มากางเต็นท์นะครับอยู่ที่นี่เป็นเดือนแล้ว
โอ้โหเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยนะครับเพราะมองว่าไม่เหมาะสมนะครับ
สำนักพุทธไปดูหน่อยนะฮะไปดูหน่อยว่าท่านร้อนใจเรื่องอะไรนะครับ
ถึงขั้นออกจากวัดมานะครับ โอ้โอ้ถึงขั้นบอกไม่ได้ด้วยนะ